ก็คือการที่เราจะดูแลทั้งสิ่งแวดล้อมแล้วก็ความยั่งยืนด้านการศึกษานะฮะ

แล้วก็อบกก็คือองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชน
บันทึกข้อตกลงช่วงนี้เขา เอ็ม โอ ยู กันใช่ไหม
การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนและสมดุลในทุกมิติ
จะเป็นอย่างไรไปติดตามในรายงานนะครับ บริษัท ทริปเปิลวี บรอดคาสต์ จำกัด ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จับมือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชน ร่วมลงนามบัน
เพื่อขับเคลื่อนและสร้างระบบนิเวศด้านการท่องเที่ยวใหม่
อย่างมั่นคงและสมดุลในทุกมิติ
ทางไทยรัฐกรุ๊ปอะค่ะก็เป็นสื่ออยู่แล้วเน
เพราะฉะนั้นเราก็จะช่วยส่งเสริมความรู้ความเข้าใจประชาสัมพันธ์นะคะ
สร้างความตระหนักรู้กับ ภาคประชาชน
รวมไปจนถึงภาคผู้ประกอบการรายเล็กรายย่อยนะคะให้

แล้วก็พยายามจะหาแคมเปญหรือหากิจกรรมที่ที่จะสร้าง
ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงพฤติกรรมขึ้นได้จริงๆค่ะ
สิ่งที่เราทำวันนี้ในการลงนามความร่วมมือ

อบกจะเข้ามาช่วยในการที่จะทำให้เห็นผลสำลิด
ว่าอะไรที่เราช่วยอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ

อุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยมันมี supply chain ที่ยาว

ของการพัฒนาที่ยั่งยืนนะเป็นไปได้สูง
องค์การบริหารจัดการแก๊สเรือนกระจกนะครับ
ก็จะทำงานร่วมกับทั้งสององค์กรเลยนะครับ
ที่เป็นข้อมูลที่เป็นทันสมัยที่สุด

เพื่อจะทำให้เกิดการขับเคลื่อนไปทั่วถึง
แล้วก็ส่งเสริมให้เกิดโครงการที่สร้างเครดิต
แล้วนำมาใช้ในการออฟเซ็ตรวมถึงเรื่องตลาด
การลงนามในครั้งนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือของทุกภาคส่วน
ในการร่วมกันขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
เพื่อไปสู่เป้าหมายการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน
เพื่อส่งเสริมการตลาดกลุ่มนักท่องเที่ยวคุณภาพสูงอีกด้วย
นี่แหละฮะจุดเริ่มต้นของความยั่งยืนด้านต่าง
ใช่นี่ต้องรอติดตามโปรเจกต์ดีๆแบบนี้นะคะ ใช่ฮะ